ค่ะว่ามีฝนตกหนักนะคะน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากที่จังหวัดเพชรบุรีหลายอำเภอเลยนะคะ ครับ
จนทำให้อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานก็ต้องหยุดเรื่องของการท่องเที่ยวบางส่วน
บางจุดนะคะเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยว่าโอ้โห
น้ำมันไหลแรงไหลเชี่ยวขนาดไหนเป็นภาพกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ

โอ้โหคุณผู้ชมคะน้ำไหลเชี่ยวจริงนี่
คือฝนตกหนักด้วย นี่นะคะในภาพก็จะเห็นว่าฝนกำลังแบบตกเลยชาวบ้านเขาก็เนี่ย ช่วยกันทุลักทุเล ครับ
หลายพื้นที่เหมือนกันนะคะที่จังหวัดเพชรบุรีที่เจอกับปัญหาแบบนี้
ภาพที่เห็นก็จะเป็นประชาชนในพื้นที่หมู่ห้าตำบลวังจันทร์อำเภอแก่งกระจาน
รวมไปถึงในพื้นที่บ้านโค้งตาบางอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ก็ต้องเผชิญกับปัญหาเนี่ยค่ะน้ำท่วม
แล้วก็เป็นน้ำป่าที่กระแสน้ำไหลเชี่ยวมาก

ผู้สูงอายุเด็กออกจากบ้านไม่ได้เลยนะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยเนี่ยเห็นไหมคะ
เด็กนี่ไปช่วยนำขึ้นเรือท้องแบน
แล้วก็เคลื่อนย้ายไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย
อันนี้ผู้สูงอายุ ใช่ต้องช่วยประคองกันออกมา โอ้นี่คุณยาย
คือน้ำท่วมบ้านก็คืออยู่ในบ้านไม่ได้
เพื่อความปลอดภัยก็ต้องอบพยพออกไปก่อน ครับ
นางฐานาสังเฉยอายุหกสิบห้าบอกว่าอยู่ตรงนี้มาหกสิบห้าปี

ไม่เคยเจอน้ำท่วมหนักแบบนี้เลยนะคะ

ทรัพย์สินเนี่ยโอ้โหไปกับน้ำหมดเลย
แล้วที่เศร้ามากคือสัตว์เลี้ยงครับ

แต่ยังดีที่สัตว์เลี้ยงนี่ก็ช่วยออกมาได้ด้วย
เจ้าหน้าที่นำเรือท้องแบนไปช่วยอะค่ะ
แสดงว่าน้ำมาเร็วใช่ไหม มาเร็วมากป้าน้ำมะนาวมันน้ำมาวืดวืดเลยอะ ป้าวิ่งไปเก็บของในบ้านเราเก็บทัน ไม่เคยท่วมเนี่ย ไม่เคยท่วม เหรอ ปกติมันท่วมไหมมันเคยท่วมไหม ไม่เคยท่วมเลย ป้าอยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้ว
เคยท่วมเลย เคยท่วมเคยท่วมแค่ในไร่มันก็ยุบไป แต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยมากอะ เออ เหรออืมอืมแล้วเป็นไงบ้างที่บ้านเสียหายอะไรบ้างไหม ก็

ส่งมาได้นะคะผ่านทางข้อความทางไลน์ของเรา

ที่เขาสามยอดบ้านกลางเขาพะเนินทุ่งค่ะ
ก็ปิดจนกว่าจะเข้าสู่สภาวะปกตินะคะ
ล่าสุดเมื่อเช้านางนรมนกิจพ่วงสุวรรณ

ก็ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหาย

ที่ได้รับผลกระทบเป็นการชั่วคราวค่ะ ครับ
น้ำก็ยังขังอยู่นั่นแหละนะโอ้โหแต่เมื่อคืนมานี่น่ากลัว
ใช่ค่ะมันมาไว เลยต้องไปช่วยกันก่อนกลางดึกนะฮะ